คุณผู้ชมคะได้เวลาติดตามข่าวสบายๆในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

โอ้โห ขนลุกสู้ไปทั้งตัวเลยค่ะคุณขวัญคุณก๊อฟค่ะ
นี่แหละค่ะบรรดาสาวแล้วก็ญาติญาติเขานั่งสวดมนต์กันอยู่ในห้องพระพุทโธธรรมโมสังโฆ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาการตัวสั่นเหมือนโดนแฝงร่างคุณผู้ชม
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขาก็เลยโพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าสวดมนต์อยู่ในห้องพระที่บ้านแท้ๆเลยนะ
ปรากฏว่าพญาศรีสัตนคราชหรือว่าปู่พญานาคมาประทับทรงร่างหญิงคนหนึ่ง
อันนี้เขาอ้างว่าแบบนั้นนะซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นพี่สาวของเจ้าของคลิปค่ะ
บรรดายญาติญาติที่นั่งสวดมนต์กันอยู่โอ้โหนั่งกันไม่ติดพื้นแล้วค่ะ
ตอนแรกตกใจกันมากเลยพอตั้งสติได้อะไหนจะมาแล้วก็ขอเข้าไปพูดคุยหน่อย
พ่อปู่พญานาคใช่ไหมเดินทางมาจากไหนล่ะท่าน
เห็นบอกว่าเดินทางมาจากไกลเลยสปปลาวมาแฝงร่างอยู่เพราะว่าต้องการสื่อสาร
บอกอยากให้บ้านนี้ช่วยสร้างรูปปั้นปู่พญานาคหน่อย
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชม
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นบอกว่าสาธุสาธุสาธุนะ
บางคนก็ถามด้วยว่าพ่อปู่พญานาคเนี่ย
ไหนท่านก็มาแล้วมาไกลซะด้วยสปลาว
แจกเลขหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าไหนท่านจะมาแบบนี้แล้ว
ขอสามตัวตรงตรงกันหน่อยปู่เจ้าของเลขแหมเจ้าของคลิป
ไม่บอกเลขซะด้วยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไร

อาจจะต้องเช็คระยะทางไหมสปลาวมาถึงเมืองไทย
ขนาดนั้นเลย เอางั้นเลยเหรอ นะฮะเอาไปต่อกันที่ความโชคดีของหนุ่ม ลองดู
เมืองกรุงคนนี้เขาถูกรางวัลรับทรัพย์เป็นแสน
ก็เลยนี่เอาสิงโตไปแก้บนไอ้ส้มฉุนกันยกใหญ่เลย

จ้างไปทั้งคณะเลยนี่อีลุงตุ้งแช่กันไป

บรรยากาศก็จะคึกคักเป็นพิเศษแบบนี้แหละฮะ
ก่อนจะถึงวันที่สามสิบที่จะถึงนี้
เพราะว่านุ่มคนนี้เขาเอาคณะสิงโตไปเชิดแก้บนไอ้ส้มฉุน
ที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์ที่ชัยนาธนะฮะ
ก็แน่นอนคนที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคก็จะไปกันที่นี่นะครับ
คือเมื่อวานเนี่ยคุณสิทธิโชคสุขสมวงอายุสามสิบสองปีเป็นชาวกรุงเทพ
พาครอบครัวนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมคณะสิงโต
นะไปแก้บนกันหน่อยหลังจากงวดที่ผ่านมา
รับทรัพย์รับโชคเป็นแสนครับ
นะพร้อมบอกด้วยว่าก่อนไหนครั้งที่แล้วก็ได้แล้ว
นี่กระซิบหน่อยส้มฉุนสามสิบธัน

นี่แก้บนเสร็จไม่พลาดขอ
ขอเลขเด็ดจากไอ้ส้มฉุน

คุณผู้ชมไปดูเผื่อจะโชคดีเหมือนเขา

ก็รอทูบแป๊บ นึงเขาจุดอยู่นี่ เลข อะไร

เมื่อวานเนี่ยเราอ่านข่าวกันก็มีแต่เลขแบบนี้
จริงเหรอ แล้วที่สำคัญคุณเชอรี่ไปจัดมาแล้ว อุ๊ย

อุ๊ยมันตรงมันตรงเลยกับที่ซื้อมาเมื่อวาน
เออเหรอ เออ อย่าลืมแบ่งกัน
ดวงใครดวงมันเหรอ

ต้นกล้วยแปลกเฮ้ยมาแล้วมาแปลกหลายพื้นที่นะ

บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ลองดูหน่อยว่าแปลกเนี่ยมันออกมาแปลกยังไง
แตกหน่อออกเครือกันกลางลำต้นแบบนี้เลย

เขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอลำดวนนะคะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะมันแปลกตรงที่แตกหน่อกลางลำต้น

ลักษณะของหวีกล้วยมองรวมแล้วคล้ายอะไรคะ
พญานาคค่ะถูกต้องค่ะนะ
เจ้าของบ้านชื่อคุณพิมพาวัยห้าสิบเก้าปี
บอกว่าอยู่มาตั้งนานไม่เคยมีแบบนี้นะ
สังเกตเห็นเนี่ยมันเพิ่งจะมาเห็น
อยู่จนอายุป่านนี้จะหกสิบอยู่แล้ว
จะเห็นกล้วยแปลกออกเครือแปลก
หวีกับผลของกล้วยก็ม้วนงอแบบแปลกจริง
แล้วทำไงต่ออะป้าพิมบามันแปลกนี้ป้าทำไง
เห็นขาวไหมล่ะ แป้งไปโรยดิ

คิดว่าเชื้อรากล้วยไม่ใช่ใช่ไหม?
แป้งไปโรยค่ะเชอรี่ แป้งโรยเสร็จ ค่ะ
ธิษฐานขอโชคลาภตีเป็นเลขเด็ด
ตามรูปทรงของหน่อกล้วยที่แตกออกเป็นผล
เพราะเขาบอกว่ามันม้วนออกเป็นเลข
เก้า ก็เลยตีเป็น เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แล้ว

ก็แล้วแต่เหมือนคุณทัศนัย
แต่อย่างน้อยบอกบ้านเลขที่ทิ้งไว้หน่อยก็แล้วกัน

ดิฉันชอบมากเลยจินตนาการล้ำมากเลย
บอกว่าตีเป็นเลขเก้าเนี่ยม้วนเป็นเลขเก้าดิฉันพยายามมองอยู่
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าหลังวันที่สามสิบนะ
กล้วยเครือนี้จะกลายเป็นกล้วยบวชชีหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปต่อที่อุดรธานี
ที่นี่มีงูทางมะพร้าวค่ะ
มันเลื้อยไปไหนไม่ไปมันเลื้อยขึ้นไปบนหิ้งพระ
แล้วก็พันรัดรูปพระพุทธรูปนะ
หลวงพ่อดำแน่นตับเลยคุณดูสิโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะนี่
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่อันนี้บอกเลยแบบสปอย

ตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงอุดรธานี
เมนเพจบ้านดุงอัปเดตเขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้าน
บอกว่างูเนี่ยมันเลื้อยขึ้นมาพันรัดแน่นกับพระพุทธรูปบนหิ้งพระ
ไล่แล้วนะมันไม่ไปคุณดูสิมันจะอยู่แต่ตรงนี้
เรื่องต้นพบว่าเป็นงูทางมะพร้าวนะคะไม่มีพิษร้าย
แต่ว่างูตัวนี้แหมลีลาเหลือเกิน
ไม่ยอมให้จับง่ายนะพยายามต่อสู้ด้วยเห็นไหม
พยายามชูคอขึ้นมานี่เหมือนจะฉกตลอดเวลานะคะ
ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์เข้าคล้องคอมาหน่อยจับตัวไว้ได้แล้วค่ะ
งูตัวนี้ความยาวหนึ่งเมตร
หลังจากนั้นนำใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
เจ้าของบ้านคุณพี่ธนพรเขาบอกว่า
พระพุทธรูปหลวงพ่อดำองค์นี้ได้มาจากสมุทรสาครนู่นเนี่ย
เอามาบูชาห้าหกปีแล้วตั้งแต่บูชาท่านมา
มีแต่เรื่องราวดีเข้ามาในครอบครัว
ครั้งนี้ไอ้งูทางมะพร้าวตัวนี้มันขึ้นมารัดตัวท่านแบบนี้
โอ้โหโชคลาภเข้าบ้านแน่นอนนะฮะ
ก็ดูกันอีกครั้งแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
บางคนเขาก็แบบพยายามตีเลขกันไป
หรือว่าจะเป็นบ้านเลขที่คุณพี่เขาหกสองทับหนึ่งเนี่ย
เขาจุดทูปขึ้นมาด้วยคุณดูเอาเองแล้วกัน

เลขบ้านพี่เขาป่ะเลขเดียวกับบ้านดิฉันเลย
นี้คืออีกัวน่าจริง นะฮะบ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านบ้านศรีวิชัยขออภัยศรีวิไล ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองมหาสารคามเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
คือเขากำลังกางเต้นเตรียมจัดงานบุญนะฮะเป็นงานทำบุญครบรอบการเสียชีวิตอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับพ่อแม่เขานะฮะอะให้กับคุณพ่อเขา
ทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านคือคุณชนระดาเนี่ยเขาบอกว่าคือที่บ้านตอนแรกชาวบ้านกำลังนั่งหาปลาอยู่เตรียมทำกับข้าวในห้องครัว ค่ะ
จู่เอ๊ะอะไรตัวอะไรมันแบบ วิ่งเข้ามา โอ้กิ้งก่ายักษ์หรืออีกูน่านี่แหละ วิ่งเข้ามาในบ้านโอ้สุดท้ายก็ร้องกันเสียงหลงเนาะตกใจกลัวอืม อืม ค่ะ
สุดท้ายมันไปหลบอยู่ในแคร่ในบ้าน
ก่อนจะจับได้เป็นตัวเมียคุณผู้ชม
ความยาวสองเมตรได้ลำตัวใหญ่นะ

จัง หลุดมาจากบ้านใครหรือเปล่าเนี่ย สีมันสวยเลยนะ

เหมือนเลี้ยงอะใช่นะครับ

มันสีแบบนี้เทาเขียวเนี่ยคุณผู้ชม
สลับกันเกร็ดหนามีแบบหนามแหลมขึ้นมาเลย

สี่ขาห้าเล็บเออนับกันขนาดนี้

บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดต้องมาแล้วล่ะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย

เพราะว่ามันต้องไม่ใช่แบบสัตว์ตามธรรมชาติทั่วไป
อะไรแบบนี้สุดท้ายเขาก็พันเอาไว้ที่แคร่ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเผื่อจะมีเจ้าของมาตามหา

กระป๋อง สวยอะ เออ เออมันสวยเนอะ เออนะครับ